จากเรื่องของโรตีน่ากินน่ากินหิวหรือยังคุณ

เมื่อกี้นมข้นนะอยากกินเหลือเกินนะฮะ
โรตีไปดูกล้วยทอดกันบ้าง
กล้วยทอดร้านนี้มีชื่อที่แปลกฮะชื่อว่ากล้วยทอดลืมผัว

เพราะว่ากินแล้วจะอร่อยติดใจจนลืมใครบางคนหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าที่สำคัญนะพอสร้างชื่อแบบนี้

สร้างรายได้ให้เขาวันละ ห้าพัน บาท
วันนะ วันละ ห้าพัน บาทขายกล้วยทอดนี่โอ้โห วันละ
ถ้าขยันขายรายได้ดีนะครับ
โดยชาวบ้านเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ก็ไปยืนรอต่อคิวซื้อกล้วยทอดที่ร้านกล้วยทอดลืมผัวจ้า

แล้วถ้าแล้วถ้าสามีฝากซื้อนี่ยังจะลืมเขาอีกไหม?

ใช่นะฮะหรือว่าคนเป็นสามี
กล้วยทอดอร่อยจนลืมภรรยานี่เป็นเรื่องเลยนะ

เป็นร้านกล้วยทอดชื่อดังในจังหวัดตรังนี่แหละครับ
โดยแม่ค้ากล้วยทอดคุณพี่เกดซีรณีงะจิบอกว่า

แต่ระยะหลังขายไม่ดีสินค้าราคาขึ้น

ตัดสินใจหันมาขายกล้วยทอดแทน

จนถึงวันนี้เปิดร้านขายกล้วยทอดมาได้สองเดือนแล้ว
ได้รับความสนใจจากความเกินความคาดหมาย
โดยมีทั้งกล้วยแขกทอดมันเทศทอด

รายได้ต่อวันนะคุณ สี่ถึงห้าพัน บาท
ขายทุกวันไม่หยุดเลยขยันมากนะครับ

สำหรับสาเหตุที่ตั้งชื่อร้านว่ากล้วยทอดลืมผัวนั้น
เกิดจากลูกค้าจำนวนมากเข้ามาซื้อ
ส่วนคนขายก็สนุกสนานกับการขายจนดึกดื่น
ลูกค้าต่างแซวกันว่าอยากขายเพลิน
แม่ค้าลืมผัวลืมสามีหรือเปล่า
ต่างคนต่างลืมลูกค้าก็ลืมคนขายก็ลืม

ลืมเลยสามีรอกล้วยทอดอยู่ที่บ้าน
จึงเกิดไอเดียตั้งชื่อร้านนี้ขึ้นมานะครับ
ก็เลยกลายเป็นชื่อร้านที่เรียกลูกค้ามาอุดหนุนเพิ่มขึ้น

ขณะที่ลูกค้าบางคนก็ถ่ายภาพคู่กับป้ายร้าน

จนเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ
ที่สำคัญเหนืออื่นใดรสชาติจะต้องอร่อย
แป้งจะต้องกรอบไงคนเลยติดจนลืมเลย
จะลืมเลย ลืมสามีเลยนะ ลืมเลย